อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เป็นคลิปที่โอ้โหเมื่อวานแชร์กันเยอะมาก
บนโลกออนไลน์ ใช่คนพูดถึงกันเยอะ
โดยเฉพาะสาวอย่างพวกเรานะ ใช่ดูแล้วตกใจ
ฉันมีกรุ๊ปเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมที่รวมกันประมาณแบบ

ทุกคนแชร์มาในกลุ่มนี้แล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

ถ้าเป็นเราจะทำยังไงมันเกิดอะไรขึ้นมันคลิปอะไร

จะลงทำไมอยู่บนเนี้ยแหละ

เบอร์กู้ชีพกู้ภัยอะไรก็ได้อะเบอร์อะไรก็ได้อะ

ค่ะพี่เอ่อคือ

ค่ะพี่คือหนูเจอคนนอนอยู่กลางถนนนะคะพี่

เอ่อน่าจะอยู่แถวๆถนนลำลูกกา
คลอง ลำหินแถวแถวลำหิน

เราลงไปช่วยเขาแล้วเอาไปโรงพยาบาลดีกว่า

เมนขึ้นมาจะลงไปทำไมเนี่ย
บินขึ้นมา

เร็วเร็ว ไปเลย มึงไปเลยไป เฮ้ย เฮ้ยทำไงอะ ต้องกลัวแล้วเรา

คุณผู้ชมขณะที่ดูอยู่ขณะนี้เนี่ย
ก็ยังขนลุกอีกรอบนึงเลย

มีความตื่นเต้นสูงมาก

ฝากเตือนแล้วก็แชร์ส่งต่อกันด้วยนะครับ

สำหรับท่านที่ชอบขับรถในยามค่ำคืน

แล้วแชร์ส่งต่อไปมากๆ

ขับรถมาตามซอยลำลูกกาเปลี่ยวๆนะคะ

กลายมาแบบแอดแท็กคนที่อยู่ในรถ
ชาวเน็ตพากันแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากกว่า สามหมื่น ครั้ง

เนื่องจากจินตนาการว่าเฮ้ยเป็นเราทำยังไง
แล้วมันน่ากลัวขนาดนี้มันต้องแชร์ต่อแหละเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เหตุการณ์ในคลิปก็คือหญิงสาวทั้งสองคนเนี่ย
เพื่อนสาวนั่งมาด้วยหนึ่งคนก็ขับกันมาสองคนนี่แหละค่ะ
เส้นทางอย่างที่เห็นมืดเปลี่ยวไม่มีแสงสว่างโดยรอบนะคะ
ขับมาถึงจุดหนึ่งพบผู้ชายนอนขวางอยู่กลางถนนค่ะ
หญิงสาวที่อยู่ในรถก็เห็นไหมจะมี conversation คุยกัน
บทสนทนาบอกว่าเฮ้ยทำยังไงดีอะเรา

หรือว่าโทรก่อนไหมหาเบอร์หาเบอร์เบอร์อะไรนะ
เบอร์ หนึ่งหกหกเก้า สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
เขาบอกแบบนี้นะคะก็บอกว่าให้มาที่จุดเกิดเหตุ
แต่ว่ามีคนขับสาวสุดท้ายตัดสินใจเดินลงไปจากรถ
ไปดูให้แน่ชัดแต่ตอนแรกเอาเท้าเขี่ยก่อน
แบบโอ้เป็นยังไงไม่มั่นใจแบบ ยังไงดีนะ ไม่มั่นใจอืม
สุดท้ายชายคนนี้ก็แสดงความเป็นโจรออกมาให้เห็นนะคะ
ลุกขึ้นมาเลยแล้วก็วิ่งกลับมา
แล้วก็หญิงสาวก็พยายามวิ่งกลับมาขึ้นรถ
พยายามขับหนีคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์ตามประกบนะคะ
เมื่อถึงกลางสะพานก็ถูกคนร้ายขวาง
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงค่ะ
ส่งผลให้รถเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง
ก่อนจะมีรถพยาบาลกู้ชีพมาอย่างที่เกิดเหตุ
เล่าจนเหนื่อย ดูจนเหนื่อย

แต่บอกว่าคือตอนแรกเนี่ยก็แอบแบบ

ไม่ว่ายังดูแล้วเป็นหนังสั้นก็ยังขนลุกอยู่

เนียน มาก คือก็ยังรู้สึก ตื่นเต้นไปตามจังหวะของเรื่องที่ดำเนินไป ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันมีข่าวคราว

แล้วก็ถ่ายภาพได้จากคลิปหน้ารถบ่อยครั้ง
แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเป็นข่าวจริงนะ

ใช่โดยเฉพาะสาวที่แบบว่าโอ้โหอยากจะมีอะไรมาขวาง
แล้วแบบจำเป็นต้องลงไปจากรถเนี่ยน่ากลัว
แล้วถ้าเผยแพร่คลิปนี้แล้วก็บอกตั้งแต่ต้นเลยว่า
นี่เป็นหนังสั้นนะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์
คนจะดูน้อย คน จะอะไม่ค่อยดู อืมแต่พอ ปล่อยไปแบบเนี้ยใช่ คนจะรู้สึกว่า หนัง อะไรไม่ดูหรอก อ้อ
บอกว่าเรื่องจริงนะคนก็แชร์กันเยอะเลยไง
ใช่นะคะ โดยคลิปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสั้น
เรื่องโปรดระวังเขตอันตรายข้างหน้าค่ะ
ต้นฉบับความยาวประมาณ สิบสาม นาที
เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
คนกำกับกำกับโดยคุณก่อชาคอนชัยปรีชา
และนักแสดงชื่อดังคุณสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขนะคะ
ก็เป็นนิตยสารเกี่ยวกับภาพยนตร์
แล้วก็ร่วมมือกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินี่แหละค่ะ
จุดประสงค์หลักเลยจะสื่อสารสองเรื่อง
ก็คือสื่อสารกับสังคมว่ายามเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ย
ระลึกถึงเบอร์โทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า เป็นลำดับแรก
เพราะนอกจากจะบริการฟรีก็ยังมีความรวดเร็วมีอุป

แล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญครบถ้วนนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะให้เห็นก็คือว่า
นำทางไม่ค่อยรู้ทางกันแล้วต้องยอมรับจริงๆ

ก็ให้เรานำทางไปที่ที่เราไม่รู้จักด้วยนะคะ

แล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดเรื่องราวไม่คาดฝันตามมาได้ ก็เตือนไว้สองเรื่อง นะคะ แต่ต้องบอกว่าจริงๆ การทำคลิปไวรัลแบบนี้จริงๆก็ได้ผลนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบรนด์สินค้าอะไรเงี้ยต้องระวังนะ ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนี่เขาบอกว่าเพิ่งไปฟังสัมมนาดิจิทัลมาการตลาดแบบเนี้ย
เขาบอกว่าการทำให้เป็นที่โด่งดังที่รับรู้แต่เป็นด้านลบเนี่ย
จะส่งผลเสียมากกว่าแบรนด์ กับแบรนด์มากกว่าอืม
ใช่นะคะก็ต้องระวังด้วยแต่เรื่องนี้ก็อาจจะเข้าใจได้
สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะโล่งอกไป
อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับประชาชน

ก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่จะถูกวิจารณ์ในเชิงลบ
แต่ก็เป็นประเด็นที่การถ่ายภาพโอ้โหมันเนียนมากมันเหมือนจริงมาก
ใช่นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็บอกว่าการที่ใช้กล้องหน้ารถ
คือถ่ายจากทั้งจากกล้องหน้ารถทั้งเรื่องนี่แหละ
ที่ทำให้มันรู้สึกสมจริง ได้เนียนมาก ค่ะ
นะคะก็เคยมีหลายฝ่ายออกมารณรงค์ว่า
อยากจะให้รถทุกคันติดกล้องหน้ารถซะด้วยซ้ำ

ใช่ ค่ะ แต่แปลกนะช่วงที่ฉันติดกล้องหน้ารถ

เหมือนมีเขาไว้แล้วเลยต้องใช้งานหรือเปล่าไม่แน่ใจ

ออกไปพักหนึ่งไม่ชนเลย ไม่ชน เลย ค่ะ
ไม่เกี่ยวกันคุณรัชพร ติดไว้ก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันบนท้องถนนนะคะ